ตามกันต่อนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีของบิ๊กโจ๊กแล้วก็ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่ถูกค้นบ้านเนี่ยซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าหมายค้นหรือว่าหมายจับลูกน้อง
ที่บอกว่าเอี่ยวกับพนันออนไลน์ที่โยงใยมาจากมินนี่หญิงสาวที่เคยถูกจับก่อนหน้านี้
มันถูกต้องนะมันสมบูรณ์แบบครบถ้วนหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะ
ดูตรงนี้ก่อนนะฮะวันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
วันนี้ไปที่สารอาญารัชดานะฮะประมาณสิบเอ็ดนาฬิกา
บอกว่าไปยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาล
กรณีการออกหมายค้นบ้าน ว่าเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงต่อสารหรือไม่
แล้ววันนี้มันมีเรื่องการขยายผลเกี่ยวเรื่องเส้นทางการเงินอะไรต่างด้วยนะครับ

บิ๊กโจ๊กบอกว่าที่เจ้าหน้าที่ของศูนย์ปราบรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
นำกำลังมาอย่างคอมมันโดเนี่ยมาพร้อมกับอาวุธครบมือ
เข้ามาค้นบ้านพักในซอยวิภาวดีหกสิบเช้าเมื่อวานนี้
โจ๊กบอกว่าการออกหมายค้นบ้านเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงต่อสาร
เพราะเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าที่นี่เป็นบ้านพักอาศัยของตัวเอง
แต่ผู้ขอหมายเนี่ยไม่บอกกับศาลนะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยที่พักอาศัยอยู่
เป็นตำรวจระดับสูงแม้ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์บ้านจะเป็นชื่อคนอื่น
แต่นั่นก็คือญาติของตัวเองก็คือบิ๊กโจ๊ก
ส่วนการที่บอกว่าขอหมายค้นเพื่อมาจับกลุ่มสารวัตรนนท์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
สารวัตรนนท์เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นตำรวจติดตามในบ้านของบิ๊กโจ๊ก
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีบิ๊กโจ๊กอาศัยอยู่
เชื่อว่าหากศาลรู้ว่าเป็นบ้านของใคร แล้วรู้ว่าเป็นบ้านของรองพบตรเนี่ยศาลจะให้ความเป็นธรรม
เพราะในเรื่องนี้ตัวบิ๊กโจ๊กบอกว่าตัวเองยังไม่มีคดีความอะไรเลย
การที่ต้องถูกออกหมายค้นบ้านถูกนำกำลังยกเข้ามาตรวจค้นบ้านเป็นขโยงแบบนี้ทำให้ตัวเองนั้นเสียชื่อเสียง
เราน้อมรับในการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการตรวจสอบต้องเป็นธรรมนะครับ
แล้วถูกต้องนะแต่ถ้าการตรวจสอบไม่เป็นธรรมแล้วสอบพิรุษนะครับนะ
มีวาระซ่อนเล้นนะครับต่างนะครับ
ผมก็ต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับนะเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวผมเอง
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องของลูกน้องที่เป็นตำรวจที่ถูกออกหมายจับอีกแปดนายเนี่ยนะฮะ
โจ๊กบอกว่าทั้งหมดก็เตรียมไปยื่นขอความเป็นธรรมต่อสารอาญากรุงเทพใต้เช่นกันนะครับ
ว่าเป็นการออกหมายจับที่ละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
เพราะในการขอหมายจับ ระบุชื่อแล้วก็ใช้คำนำหน้าคือนาย
ไม่ระบุยศตำรวจใช้คำนำหน้าเป็นนายทั้งหมด
ทำให้ศาลไม่ทราบว่าที่มาขอหมายเนี่ยเพื่อจะไปดำเนินการกับตำรวจนะฮะ
ซึ่งถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจเนี่ยก็จะเป็นข้าราชการที่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
สารอาจจะให้ไปหาหลักฐานให้ชัดเจนก่อนหรือว่าให้เป็นหมายหมายเรียกก่อนเนี่ยนะฮะ
โจ๊กยังเปรียบเทียบว่าเวลาที่ตัวเองทำคดีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจเนี่ยนะฮะ
ก็จะระบุยศนะเวลาที่จะขอหมายจับนะครับเพราะสารเนี่ยจะสั่งให้ออกหมายเรียกก่อน
เนื่องจากตำรวจมีถิ่นที่อยู่ชัดเจนแต่กรณีนี้มีการปกปิดข้อเท็จจริงถือว่าเป็นการส่อพิรุษนะครับ
ค่ะ จริงๆก็มีคำชี้แจงออกมานะคะ ในเรื่องนี้เรื่องของการออกหมายจับตำรวจแล้วก็ไม่ใส่ยศ
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามก็แล้วกันคือคำชี้แจงในลักษณะที่ว่าจริงแล้วเป็นการให้เกียรติ
การที่ไม่ใส่ยศเพื่อออกหมายจับเนี่ยเป็นการให้เกียรติตำรวจด้วยกัน
แต่ทีนี้มันมีกระแสข่าวออกมาเพิ่มเติมนะคะบอกว่าเอ๊ะจะมีการขยายผลถึงขั้นออกหมายจับภรรยาคุณแม่น้องชายของบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่กังวลใจเพราะว่าทุกเรื่องสามารถชี้แจงได้นะคะทีนี้ค่ะมีตำรวจที่เป็นเหมือนกับลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะที่จะเป็นคนโอนเงินค่าใช้จ่ายต่างๆแทนบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะ
บิ๊กโจ๊กก็เลยบอกว่าทำงานด้วยกันมานานตำรวจนายนี้เป็นเลขานะคะแต่ละเดือนจะให้เงินสดไปเพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆรวมถึงค่ารักษาพยาบาลให้คุณแม่ของบิ๊กโจ๊ก
คุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละเมื่อวานนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์ทำเป็นเส้นเงินให้ดูนะคะคือค่ารักษาพยาบาลคุณแม่ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยประมาณสองล้านแปดแต่บิ๊กโจ๊กบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวเป็นเงินก้อนสองล้านแปดมันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งปีครั้งละ สามสี่ หมื่นอะไรแบบนี้ค่ะที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เอาไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าตำรวจที่เป็นลูกน้องคนนี้เอาเงินไปหมุนหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้บิ๊กโจ๊กบอกไม่รู้ก็ต้องรอสอบถามเจ้าตัวต้องถามว่าเจ้าตัวไปยุ่งกับเว็บ
การพนันหรือเปล่าใช้บัญชีม้ามีการเชื่อมเส้นทางการเงินไปถึงเรื่องนั้นหรือไม่อย่างไรบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับตำรวจนายนี้ที่เป็นลูกน้องของตนเองก่อนค่ะ
อธิบายก่อนถูกไหมครับ ถูกไหมครับเพราะว่าแล้วถามว่า ไปโยงว่าเอาเงินมาจ่ายค่าสายบานค่าอะไรถามว่า
นั้นมันมันเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับเป็นมันเป็นเงินของผมเองนะครับ
ที่ผมให้ลูกน้องไปจ่ายแต่ส่วนลูกน้องจะเอาไปหมุนยังไง
เราก็ไม่รู้นะครับนะก็ต้องเรียนตรงว่า
หลักคิดง่ายว่าถ้าผมไปเอาเงินเว็บพนัน
มันคงจะไม่ใช่แค่แค่หลักสองล้านสามล้านนะครับ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่เป็นประเด็นไฮไลท์ของวันนี้นะคะ
ก็คือเรื่องของบ้าน ซอยวิภาวดีหกสิบ
ที่ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายค้นแล้วก็ไปค้นบ้านนะคะ
แล้วก็ไปเจอบิ๊กโจ๊กอะค่ะตกลงแล้วก็บิ๊กโจ๊กบอกเป็นบ้านผม
บ้านผมตำรวจทุกนายก็รู้ว่านี่เป็นบ้านผม
แต่ปรากฏว่าวันนี้มีชื่อตัวละครคนใหม่มาของเรื่องนี้ค่ะ
เฮียแตมค่ะเฮียแตมมีชื่อเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์บ้านทั้งห้าหลัง
ที่ถูกตรวจค้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะเฮียแตมเป็นใคร
เฮียแตมเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ที่อุดรธานีแต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮียแตมเป็นญาติ
แต่ไม่ได้นามสกุลเดียวกันนะคะแต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเปรียบเสมือนญาติ
สนิทมากเปรียบเสมือนญาติแต่ไม่ใช่ญาติแท้ แล้วก็เช่าบ้านค่ะ
บ้านที่บิ๊กโจ๊กอยู่เช่าจากเฮียแตมมีสัญญาเช่าชัดเจน
มีการจ่ายเงินชัดเจนเช่าเดือนละห้าหมื่น
ซึ่งบิ๊กโจ๊กอยู่สองหลัง หลังที่เหลือไม่มีใครอยู่ก็ใช้เก็บของ
ทีนี้จะจ่ายแพงกว่าห้าหมื่นเนี่ยเฮียแตมเขาไม่ยอม
ก็เลยจ่ายแค่ห้าหมื่นพอหลายคนสงสัยไงคะบ้านก็หรูนะ
ตั้งหลายหลังนะเช่าห้าหมื่นเหรอห้าหลังเนี่ยนะ
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าเฮียแตมเขาไม่เอาแพงกว่านี้ค่ะ
เขาขอแค่นี้พอแล้วก็บ้านที่อยู่ตรงเนี้ย
เคยให้ข้อมูลกับปปชเอาไว้แล้วและเฮียแตมก็ไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายอะไรด้วย
ไปซ่อนเล้น อันนี้ผมมาเช่าเขาอยู่นะ
เออผมมาเช่าก็อยู่นะไม่ใช่ผมอยู่ฟรี
แล้วผมมีสัญญาเช่าผมมีการโอนเงินทุกเดือนนะครับ
ผมมาเช่าเขาอยู่เป็นญาติผมเองก็เป็นญาติโอ้โหเป็นญาติ
แล้วก็ เฮียแตมเนี่ยเขาก็เคยไปให้การ ที่ปปชไว้ตั้งเป็นสิบปีแล้ว
นะครับ อันนี้เกริ่นไว้คร่าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวลงรายละเอียดกันเพิ่มเติม ให้ฟังตรงนี้ไว้ก่อน
คือวันนี้มันโหมันแตกยอดขยายผลอีกเยอะเลยนะฮะ